เรื่องของการกดแตรคุณผู้ชมครับที่ชลบุรีผู้หญิงคนนี้เขาก็กลัวนะค่ะ
เขาอยู่ซ้ายสุดแต่มอเตอร์ไซค์ผู้ชายเนี่ยมาจากขวาสุด
ก็มาเบี่ยงมาเบี่ยงมาเบี่ยงมาก็กลัวจะชนกดแต่แป๊บเดียว

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหมันไม่ได้จบแค่นี้นะครับ
จุดเดือดต่ำจริงจริง คุณวริษฐาจินดาการผู้เสียหาย
เล่าบอกว่าเช้าวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะเธอขี่มอเตอร์ไซค์จะไปทำงาน
คุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมอยู่เลนซ้ายสุดก็ตรงดิ่งมา
ผู้ชายคนหนึ่งขี่จากเลนขวามาจะมาตัดหน้ารถยนต์
แล้วก็มาทางเลนซ้ายของเธอเธอก็แม่มันกระชั้นชิดนะ
ตัดสินใจกดแต่ปิ้นหนึ่ง อะปิ้นหนึ่งนะฮะแล้วก็หักหลบแล้ว ก็ขี่ตรง ต่อไป อืม นี่ จังหวะนี้
แต่ผู้ชายคนนั้นไม่พอใจขี่รถตามมาตลอดทางคุณผู้ชม
ตะโกนด่าด้วยคำหยาบคาย ด่าลามไปถึงบุพการีนู่นน่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังขี่มาประกบด้านข้างนะแล้วพูดคุยกันนะ
พี่ไม่เห็นหนูเหรอนะหนูขี่มาทางตรงนะคู่กรณีตอบ
คุณวริษฐาเนี่ยกลัวจะมีปัญหาก็รีบขี่หนีฮะนะครับ
แต่ว่าคู่กรณีก็ขี่มาประกบอีกเธอเกรงว่าจะได้รับบาดเจ็บค่ะ
ต้องหยุดรถที่ไหลทางและจังหวะนั้นหยิบโทรศัพท์มือถือกะจะถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานไง
คู่กรณีปรีเข้ามาถามเอาไหมเดี๋ยวกูต่อยเลยอุ้ย โอ้โหคุณผู้ชมฮะ
แล้วทำท่าจะชกมาที่หน้าเธอก็คว้าโทรศัพท์นะครับ
คว้าโทรศัพท์จะถ่ายแต่ผู้ชายคนนั้นปัดโทรศัพท์ลงพื้น
ได้รับความเสียหายไปคุณวนิษฐาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีก
แล้ววิ่งไปหาคู่กรณีคราวนี้ยื้อกันอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยฮะ
หยิบมาดูโทรศัพท์แล้วคราวนี้ โอ้โหวิ่งไปยื้อกัน
แต่เธอสู้แรงไม่ไหวหรอกกับผู้ชายเธอก็ถอยมานะครับ
คู่กรณีก็ขี่รถหนีไปเบื้องต้นคุณวริษฐาเนี่ย
บันทึกประจำวันไว้แล้วที่สพเมืองพัทยานะครับ
กล้องวงจรปิดจับภาพขณะเกิดเหตุไว้ได้อย่างชัดเจน
และตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็รู้ตัวคนก่อเหตุคู่กรณีแล้ว
เดี๋ยวจะเรียกตัวมาสอบสวนเดี๋ยวฟังเสียงเธอหน่อยแล้วกันนะฮะ
เหมือนจับโทรศัพท์หนูตกลงพื้นไปเลยค่ะ

ใช่ค่ะคว่างลงพื้นแล้วก็เป็นเสียหายอย่างนี้ค่ะ

ก็เกิดเหตุทำร้ายกันบนถนนได้ค่ะ